รถตู้คันหนึ่งมีสติ๊กเกอร์ข้างรถ

ไปทำทางหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรสุดท้ายตำรวจเขาสงสัย
นะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสงสัยอ้าวจอดสิ

ใช่กรมทางหลวงจริงหรือเปล่าอะไปดูครับ
เอาลงมา นี่เดี๋ยวนี้เป็นแรงงานพม่าหมดแล้วนะ ครับครับอะลงมาลงมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง

คือทีมข่าวเราพยายามจะทำตัวเลขให้ดูซิว่ากี่คน

แล้วเป็นแรงงานชายชาวเมียนมาทั้งหมด
เดินเรียงลงมาเจ้าที่อ่านลงมาซินะ
ไปอะสิบห้าสิบหกไปถึงยี่สิบเก้านะครับ
รถตู้คันนี้เป็นทะเบียนฮอนกฮูกฮอนกฮูกสี่แปดแปดหนึ่งกรุงเทพ
อย่างที่ผมบอกสติ๊กเกอร์ข้างรถแปะเอาไว้กรมทางหลวง

รถของทางราชการจริงหรือแปะเพื่อตบตา

ถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยงานราชการเขาทราบดีว่าอันอย่างนี้มันไม่ใช่หรอก

เขาก็เลยแบบเอ๊ะมันไม่ใช่มันติดอะไรแปลก

ก็เมื่อคืนสักประมาณสองทุ่มได้ทีนี้แรงงานทั้งหมดโอ้อย่างที่บอกว่านั่ง
นี่อันนี้ตอนอยู่ข้างในอัดแน่นกันมาเลยเอาไฟฉายส่องไปโอ้โห
นั่งทั้งที่เบาะทั้งที่พื้นเต็มไปหมดเลยนะฮะคือที่คุณขวัญถามว่าเขานั่งยังไง
คือเขาใช้วิธีการถอดเบาะแถวกลางออกจะเหลือหน้าและหลัง ค่ะ
และที่เหลือเยอะเนี่ยเขาก็ไปนั่งสุ่มกันตรงกลาง
คือมันก็จะกลายเป็นเป็นพื้นที่ว่างใช่ไหมเพราะมันไม่มีเบาะไง ไปนั่งตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระเนี่ยวางอยู่ด้วยนะฮะอ้าวทีนี้ไปคุมตัวผู้ชายไทยสองคน
คือนายทวีปอายุหกสิบสามกับนายประกาศิษย์อายุหกสิบสอง
แล้วก็มีอีกคนนึงชื่อว่านพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดคนไทยทั้งหมดเลย
ทำหน้าที่อะไรขับรถพาแรงงานกลุ่มนี้เข้ามาในประเทศไทย
เพื่อเอาไปส่งจุดหมายปลายทางก็จะมีการรับต่อส่งต่อเป็นทอดทอดต่อไป
ชายไทยสามคนนี้ยอมรับนะฮะได้รับการว่าจ้างให้พาแรงงานกลุ่มนี้จากประจวบนะฮะ
ยี่สิบเก้าคนเมื่อกี้ได้คนละสามพัน คุณ หัวละสามพัน โอ้โห คือหัวละเหรอ
เออคูณยี่สิบเก้าเข้าไปนะฮะซึ่งก็มีรถนำทางหนึ่งคัน
ส่วนไอ้สติ๊กเกอร์กรมทางหลวงที่ติดอยู่เนี่ยก็ต้องการจะตบตาเจ้าหน้าที่แหละนะฮะ
ไม่ใช่รถกรมทางหลวงจริงหรอกนะฮะไม่ได้เป็นรถของทางราชการแต่อย่างใด
อันนี้เป็นในหน้าชาวเมียนมาหนึ่งคนที่เป็นธุระจัดหาแรงงานทั้งหมดมา
เขามีหน้าที่อะไรประสานในหน้าจัดหาที่พักนำแรงงานต่าง
อันนี้จะประจบส่งต่อไปยังนราธิวาสนะฮะคุณผู้ชม
ซึ่งในหน้าชาวเมียนมาเนี่ยได้คนละสามร้อยต่อแรงงานหนึ่งคน
นะฮะแต่ว่าคนไทยเนี่ยเมื่อกี้ได้สามพันเนอะ
ทั้งหมดอาจถูกไปส่งตำรวจสภบางกล่ำก็เดี๋ยวจะผลักดันกลับประเทศต่อไป
ส่วนคนไทยก็มีความผิดตามกฎหมายด้วยที่นำพาเข้ามานะครับ
เมื่อกี้ลองไปคูณตัวเลขมาละ สามพันยี่สิบเก้า คนใช่ไหม

แต่แปดหมื่นเจ็ดพันบาทอะไม่เยอะหรอกเพราะอะไรวะ
เอาจริงไม่ได้คุ้มไม่ได้คุ้มที่โดนจับ ก็โดนจับ